โคราชคุณผู้ชมเขามีการแข่งขันวิ่งกระสอบป่านและปิดตาจับเป็ด
มันจะจับได้เหรอ จับได้ไหมไปดูค่ะ
โอ้โห ไอ้นี่โรนัลโด มนคักมนแน่เลย
เฮ้ยถือถ้วยมาเลยทีเดียว
โอโอเลโอเลโอเล
เดี๋ยวนี้มีอะไรเนี่ย เหมือนไถอะไรอะ
ใช่คือเป็นการแข่งขันการละเล่นพื้นบ้านมีหลายชนิดกีฬา
ก่อนจะแข่งขันก็ต้องมีการเดินขบวนแห่กันมา

ใช่ค่ะเป็นขบวนแห่ของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชน
เขามาร่วมการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่สิบสี่ค่ะ
จัดแบบนี้ทุกปีแหละก็อยากจะให้คนในชุมชนได้มาออกกำลังกายการสร้างกิจกรรมที่เสริมความสัมพันธ์กันกับคนในครอบครัว
งานนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เขาก็จัดขึ้นมานะคะ
พูดถึงการแข่งขันซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนี้หน่อยนะคะจะมีหลายประเภทนะแต่จะมีการแข่งขันสองประเภทที่ทุกคนรอคอยนั่นคือคือ
วิ่งกระสอบป่าน นี่ ค่ะแล้วการวิ่งกระสอบป่านนี้เป็นไปอย่างปลอดภัยเรียบร้อยเพราะใส่หมวกกระน็อกด้วย ค่ะ ฝุ่นตลบ
ดีจังเลย ถ้าหกล้มลงไปก็ไม่บาดเจ็บมากมายนะคะคุณดูผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะต้อง เขาเรียกอะไร
เอาตัวเข้าไปในกระสอบแล้วคือปกติที่เราเคยเห็นเมื่อก่อนเนี่ยจะคือใส่กระสอบแค่เอวถูกไหมแต่เนี่ยคือต้องคลุมให้ทั้งตัวเลย ครึ่งตัว

เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความยากลำบากในการเดินมากขึ้น

ก็เป็นเทคนิคทักษะของแต่ละคน

ใครเข้าเส้นชัยก่อนก็เป็นผู้ชนะ

ทุกคนต้องปิดตามองไม่เห็นแต่ต้องตามหาเป็ด
นี่ไงคนเสื้อชมพูตะคุบเป็ดได้เก่งจังเลย

ใช่ค่ะโอ้สุดท้ายก็ถูกจับได้เป็น

ด้วยเหมือนกันนะ เอออะแต่ก็สุดท้ายก็เป็นการแข่งขันสนุกสนานนะคะ แล้วยังมีการแข่งขันกีฬา ช้ำหมดแล้ว

วิ่งผลาดวิ่งเปรี้ยวแบบนี้นะคะก็สนุกสนาน
กันจริงจริงนะคะงานนี้ก็ประสบความสำเร็จ
ที่ให้ทุกคนได้ออกมาร่วมกิจกรรมกันเพื่อความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ
ได้ออกกำลังกายได้แข่งขันกีฬาก็ชักจะหิวนะ